ขึ้นเหนือไปดูอีกหนึ่งวัดสวยเป็นวัดสวยโบราณนะคะ
ชื่อว่าวัดต้นเกวนสุดยอดสถาปัตยกรรมล้านนาเลยจ้า

ต้องอู้แบบเนิบกับเจ้า
งดงามแต่แต่กะเจ้า

นี่คือวัดต้นเกวนนะคะหรือวัดอินทราวานะคะ
อยู่ที่ซอยสามตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เป็นวัดที่สวยงามคุณดูนะ
สวยงามตามแบบล้านนาแบบโบราณเลยค่ะ
แล้วสิ่งที่สำคัญของวัดนี้ตรงนี้นะคะ
สาลาจตุรมุกซึ่งพบเพียงหลังเดียวในภาคเหนือ
และเป็นต้นแบบทางศิลปกรรมล้านนาที่มีคุณค่าและยังคงความสมบูรณ์ด้วย
ภายในวัดนะคะมีวิหารที่มีลวดลายการแกะสลักไม้โดยช่างฝีมือ
ทั้งลายเครือดอกลายรูปสัตว์และช่อฟ้า
ส่วนในวิหารนะคะจะปูเสือลำแพนแบบโบราณ
มีลวดลายที่เสาและผนังด้วยการลงรักปิดทองคำเปลว
ให้มีลวดลายสีทองบนพื้นสีแดงหรือพื้นสีดำ ครับ
และก็ยังประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย
ให้เราเข้าไปกราบสักการะบูชาด้านในด้วยนะคะ
และด้วยความสวยงามตามแบบล้านนานดั้งเดิม
วัดแห่งนี้จึงถูกใช้เป็นเป็นสถานที่ถ่ายทำละคร
อย่างเช่นเรื่องกลิ่นกาสลองกาสลองสองปี
กับอะไรนะ กาสลองกับสองปีบ กาสลองกับสองปีบ

เรื่องรากนครา
เรื่องเรื่องเพลิงพระนาง

ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็สามารถแวะไปทำบุญนะ
ชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมโบราณล้านนากันได้นะคะ
ไปแอ่วฮื้อแล้วใจช่องนี้ด้วยกับเจ้า